ไปอุตรดิษฐ์ อิตรดุษแท้
ถูกแล้ว อุตรดิตถ์นี่แหละเดี๋ยวจะพาไปกินทุเรียนหลงลิ้นลับแล ผวนทำไม
แล้วไม่ได้กินทุเรียนอย่างเดียวไปกินอีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่ามี
คือส้มตำทุเรียน
ส้มตำทุเรียนไม่ได้ไปกินอย่างเดียวไปแข่งกันด้วย
แข่งตำส้มตำทุเรียนไปดูภาพบรรยากาศเลยครับ

ยกมือว่ากินหมดแล้ว โอ้โหไวจริง

พันธุ์อื่นเขาก็มีอย่างเช่นหมอนทอง
แล้วทุกสายพันธุ์ได้รับการคัดสรรมาเป็นอย่างดีว่า
สุกพร้อมออกจำหน่ายให้กับประชาชนได้ทานกันแล้ว
ส่วนช่วงนี้กำลังไล่รำ
ครกถือสากแบบนี้เขามีช่วงของการตำส้มตำทุเรียนครับ
เอาล่ะใครที่อยากจะลองไปทานไปเด้งมันแบบนี้
ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ไปกันได้นะครับ
เขาจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคมนะครับ
ก็บอกเลยนะวันนี้วันสุดท้าย ค่ะ
ใครที่ยังไปทันบ้านอยู่ใกล้นะครับ
อยู่อุตรดิษฐ์หรืออยู่พิศนุโลกอยู่อะไรยังไง
ใกล้กับอุตรดิษฐ์ก็ลองไปกันดูนะครับ

ผมบอกเลยนะ หลงกับลินลับแลเนี่ย ว่า
เป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยมาก
คุณดูหน้าตาคนทานแต่ละคนคือมีความสุขมาก

ช่วงนี้มันเป็นหน้าผลไม้ของทุเรียนเอ่อ
ทั้งทุเรียนทั้งผลไม้อื่นของอุตรดิตถ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ